คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย

รอที่จะศักระครูบาบุญชุ่มนะครับ
หลังจากที่ครูบาปิดวาจาเป็นเวลาสามปีสามเดือนสามวัน
และจริงแล้วมีกำหนดออกจากถ้ำที่เมืองแก๊ส
ที่เมียนมาคือเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
นี่คุณดูสิคนที่ไปเฝ้าศักระครูบาเยอะมาก
ใช่ลูกศิษย์ลูกหาไปทั้งนั้นเลย

มาบริเวณหน้าปากถ้ำเล็กหอเจ็ดชั้น
ครูบาบุญชุ่มยานสังวโรอรัญญาศรีภิกุ

ปิดวาจาเป็นเวลาสามปีสามเดือนสามวันนะครับ

คุณผู้ชมโอ้โหบางคนเดินลุยน้ำข้ามลำห้วย
เพื่อไปรอที่จะศักระและรอกรอบกราบไหว้
ครูบาบุญชุ่มกันอย่างไม่ขาดสายเลยคุณเนี่ย
วันไปกันเต็มเลยนะครับ
สำหรับการออกกรรมฐานของครูบาบุญชุ่มนั้นนะฮะ
ทางด้านของพระมหาทองสุขสุขมธรรมโม
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่ม

วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเมื่อวานนี้
เป็นวันที่พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
อธิษฐานออกกรรมฐานแล้ว

ที่ครูบาบุญชุ่มจะมาปลงผมตามลำดับ

จะขึ้นบันลังราชรสมาเพื่อจะปลงผม
นี่เมื่อเช้าก็มีคลิปนะครับเรื่องของบันลังนะคุณ
บัลลังราชรสนะซึ่งทางฝั่งไทยนะคุณนะ

แล้วก็จะนำไปที่จะให้ครูบาบุญชุ่มได้ขึ้นตนบันลัง
และหลังจากนั้นก็จะมาปลงผมที่เกาะน้ำรู
แล้วก็ตรงเกาะน้ำรูจะมีการสร้างหอกุฏิไว้
มีการสร้างหอฉันไว้ที่กุฏินี้นะครับ
หลังจากนั้นครูบาก็จะไปตรงถ้ำเล็กหอเจ็ดชั้น

ตรงนี้แหละก็เป็นจุดที่ทำให้ประชาชน
สามารถที่จะไป เฝ้าครูบาบุญชุ่มยานสังวโรได้

ไปรอกราบไหว้ได้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ
ขณะที่พลเอกสุทัศน์จารุมณีประธานมูลที่ดอยเวียงแก้วนะฮะ
ก็เปิดเผยว่าขณะนี้มูลที่กำลังดำเนินงาน
ก่อสร้างสาราการประเรียนบุญเมตตามหาลาภ
พระวิหารบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชา

ภายในวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วให้แล้วเสร็จปลายปีนี้นะครับ
เพื่อไว้รองรับคณะศรัทธาที่จะมาร่วมแสดงมุฒิตาจิต
ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคมปีหน้า
ซึ่งครูบาบุญชุ่มจะมาปฏิบัติธรรม
แล้วก็โปรดศิษยานุสิตแล้วก็พุทธศาสนิกชนด้วย
ที่นี่เขาก็เลยมีการเร่งสร้างกันอันนี้ที่เชียงรายนะครับ
ส่วนทางด้านของพระครูบาสุพนัทนาคเสโน
รักษาการเจ้าอาวาสวัดดอยสันกู่

เอาเลิกที่ครูบาบุญชุ่มจะออกจากถ้ำ

ก็ได้ไปรับรูปปั้นเหมือนครูบาบุญชุ่มคุณ

นี่ขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วไปวัดมาจาก
ไปรับมาจากที่วัดแม่ร่องน้อยที่จังหวัดลำพูน
เอามาไว้ที่วัดดอยสันกู่ตรงนี้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เพื่อรำลึกถึงพระคุณที่พระครูบาบุญชุ่ม
ได้มาเป็นประธานสงฆ์ในพิธียกยอดฉัด
บรรจุพระบรมราชสารีริกฐาตุ

สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณผู้ชมนี่คือการเตรียมที่จะได้สักการะครูบาบุญชุ่มกันอีกครั้ง
คือหลายคนต้องการที่จะเห็นครูบาบุญชุ่มให้เป็นบุญนะนะ
ใช่ค่ะแล้วพอเราได้ดูข่าวนี้
เราเห็นคลื่นมหาชนที่แบบหลั่งไหลมารอกราบไหว้ด้วยความศรัทธานะคะ